กิโลทองสังเวียนแห่งการตักวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้
เตรียมพบกับสายจิกสุดมัน
จากวงการสื่อชื่อดัง นักข่าวสายบันเทิง
เห็นว่าอีกสามคนจะรีบไปทำข่าวงานเช้า

ผมก็คงวิ่งเหยาะไปโกยทองเอาดีกว่า
ถึงประสบการณ์ทำงานในวงการบันเทิงอาจจะน้อยกว่าพี่เขานะคะ
แต่เรื่องความแซ่บความเด็กความสวยเกินขาดชนะแน่นอนค่ะวันนี้
ถึงแม้ว่าความสวยจะน้อยนะคะ
แต่ความแซ่บของประสบการณ์พี่รับรองค่ะ การันตีแน่นอน
เรื่องความสามารถเนี่ยอาจจะไม่เท่าคนอื่นนะ
แต่ว่าที่นี่ไทยรัฐทีวีฉันเจ้าถิ่นฉันชนะแน่
พวกเขาจะต้องมาพบกับการแข่งขันอันเข้มข้นปนฮา
วิ่งแล้วทำหน้าตัวร้ายด้วยอะ
พลาดไม่ได้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาที
ทางช่องไทยรัฐทีวี ในรายการกิโลทอง